ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
มีอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจจัดขึ้น
ต้อนรับกับเราตั้งโจทย์ประเทศไทย

นวัตกรรมจะถูกพูดถึงอย่างมาก

ต้องนำมาทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรม

ดังนั้นผู้ประกอบการฟังให้ชัดๆครับ

ผมพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันครับ

นะครับเราได้ยินกันมานานครับว่าประเทศไทย
กำลังลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
นอกจากนี้เราก็เปิดบ้านต้อนรับ

ดังนั้นถ้าพูดณขณะนี้ก็คือว่า
ประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสอยู่เต็มไปหมดนะครับ

ถ้าไม่ปรับตัวอยู่ยากครับ
เราจะปรับตัวเพื่อช่วงชิง

เข้ามามีบทบาทสำคัญได้อย่างไร
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบเอ็ด ถึง

มีทั้งเครื่องไม้เครื่องมือที่น่าสนใจ

มาพูดคุยกันถึงไฮไลท์สำคัญของงาน
และความสำคัญที่ถ้าไม่ไปเนี่ย เราพลาดอะไรบ้าง วันนี้เราพูดคุยกันนะครับกับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Reed TEDx จำกัด คุณดวงเดชย้วยความดีครับคุณ

งานนี้เห็นบอกว่าคือช่วยในการ

ตอนนี้เราพูดกันเยอะมากในเรื่องของการออกกฎหมาย
พูดถึงกลยุทธ์ของประเทศไทยที่จะก้าวล้ำไปข้างหน้า
สิ่งที่เราจะต้องทำถามตั้งขึ้นมาก็คือว่า
ในฐานะที่เราเป็นนักอุตสาหกรรมสนับสนุน

เราจะช่วงชิงการแข่งขันนี้ให้ได้เปรียบ

จริง ๆ แล้วเวลาพูดอย่างนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยดูไกลตัวมาก

ไม่กล้าแม้จะคิดว่าจะเอามาใช้ในโรงงานของเรา

เราอยู่คู่อุตสาหกรรมมาเนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว

เราจะนำองค์ความรู้เริ่มจากพรุ่งนี้เลย
ก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับยานยนต์
ในอนาคต ซึ่งนำกูรูจากทั่วโลก

ถึงเทรนด์ในอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วตั้งคำถามว่านักอุตสาหกรรมของไทย

เราพร้อมที่จะสามารถจะผลิตชิ้นส่วน

ให้เข้ามาสัมผัสกันเพื่อเตรียมความพร้อมให้ได้
หลังจากนั้นเนี่ยครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการผลิตแม่พิมพ์
ซึ่งถือเป็นหัวใจของการการผลิตทั้งหมดเลย นี่ อืม
แม่พิมพ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะ
ทำอย่างไรให้แม่พิมพ์ที่มีความสับซับซ้อน ถูกทำงานออกมาผลิตออกมาได้อย่างรวดเร็ว

แม่พิมพ์ที่ดีเนี่ยนะครับเวลานี้เนี่ยเวลาเขาต้องขัดผิวแม่พิมพ์เนี่ยให้มีความเงาเนี่ย
เขาถามว่าขัดเหล็กต้องเงาเนี่ยเงาเท่าไหร่
เงาเท่ากระจกเงานะครับ ต้องขนาดนั้น โอ้โฮ

อ๋อคือมันมีมาตรฐานระดับโลก ที่เราต้องทำให้ถึง ใช่ใช่ ใช่ครับ
มือคนไทยไม่มีปัญหาแต่เทคโนโลยีถ้าไม่ถึง
เราผลิตสู้ต่างชาติไม่ได้ นั่นจึงเกิดเป็นเหตุผลว่าอืม
ทำไมการลงทุนจากต่างชาติหลาย ๆ ครั้ง ต้องเอานำชิ้นส่วนที่มีคุณภาพสูงเข้ามาทดแทน
แทนที่เราจะผลิตเองได้นั้นจากวันนี้ไปเนี่ย
เราต้องสามารถสร้างขีดความสามารถด้วยว่าใช้เวลาเท่ากัน
ในงานอันนี้ก็จะมีเรื่องของการสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับการทำแม่พิมพ์ทั้งครบอีกเช่นกัน
จากนั้นเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการทำฉีดพลาสติก
หนึ่งในนั้นก็เป็นคุณสนั่นอังอุบลกุล
ซึ่งถือว่าเป็นผู้รู้ที่สำคัญยิ่งของวงการฉีดพลาสติก

แล้วก็แชร์ vision คุณสนั่นเองท่านมี vision ที่กว้างไกลมาก
ดับจากจาก local ไปสู่ระดับโลกได้แล้วนะครับ จากนั้นเองเนี่ยครับในงานเนี่ยพอเราฟังสัมมนาเราเห็นความรู้แล้วเนี่ยก็หัวใจพองโตเกิดอยากที่จะพัฒนา ครับ
อยากจะเกาะกลุ่มโอกาสที่รัฐบาลสร้างขึ้นมาแล้ว เราก็จะเดินเข้าไปในฮอลล์ต่าง ครับ
ในฮอลล์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเรามีทั้งหมด ห้าหมื่น ตารางเมตร
ซึ่งปีนี้เติบโตมาจากปีที่แล้วเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเล่าให้ฟังว่าเรามีเทคโนโลยีอะไรบ้าง
ก็จะมีเทคโนโลยีการฉีดการเป่า เทคโนโลยีทั้งหมดเนี้ย
สามารถใช้ได้ตั้งแต่การทำชิ้นส่วนยานยนต์ชิ้นส่วนทั่วๆไปและ packaging ครับ
โรงงานในอุตสาหกรรมทั้งหมดสามารถมาดูตรงนี้ได้
เรายกโรงงานมาสาธิตให้ดู จะมีผู้ประกอบการจากค่ายใหญ่ๆจากทั่วโลก
นำเทคโนโลยีมาแสดง เมื่อเรามาดูแล้วเราเกิดไอเดียแล้ว
จะได้เข้าใจว่าเทคโนโลยีเหล่านี้วันนี้ไม่ได้ไกลตัวจากเราแล้ว
แล้วเราจะเอายังไงถึงจะเอาเทคโนโลยีนี้ไปอยู่ในโรงงานของเราได้

โอ้โห น่าสนใจมาก คือ สัมมนาก็มี ตัวอย่างจริง ๆ ที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือก็มีมาให้ดูด้วย ครับครับ
ถ้าเห็นว่ามันใช้ประโยชน์ได้ คือนำไปพัฒนานำไปต่อยอดกับธุรกิจของผู้ประกอบการเองก็ทำได้เหมือน กัน ครับใช่ ใช่
เราเห็นเทคโนโลยีเห็นทุกอย่างแล้วคำถามต่อมาก็คือว่า ถ้าหากว่าลงทุนเทคโนโลยีแล้วอะ จะมีออเดอร์ไหม อื
เพราะฉะนั้นเราก็ได้ประสานงานนำบริษัทญี่ปุ่น สองร้อย บริษัท
เขาต้องการหา partner เขาก็จะชิ้นส่วนต่างๆ มาวางให้ดูเลย อืม ครับ
ผู้ประกอบการคนไทยที่สนใจอยากจะผลิตเป็น partner เขาเดินทางเข้ามาในงานนี้
มาดูชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วน ถ้าทำได้เจรจาธุรกิจพูดคุยกันเลย
อำนวยความสะดวกให้แบบนี้เลย คือ ถ้าสนใจก็มามา match กันในงานนี้ได้ขนาดนั้น นะครับ ได้
สุดท้ายครับสั้นครับคุณดวงเดชงานนี้ถ้าไม่ไปจะพลาดอะไรฮะ
ผมว่าข้อแรกเลยนะครับไม่สามารถเกาะกลุ่มโอกาสที่ภาครัฐพยายามทุ่มเท ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการแข่งขันได้
เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยนะครับเราปรับตัวไม่ทันใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ย
เพราะฉะนั้นโรงงานเราปรับตัวไม่ทัน
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราอยู่ในโลกของธุรกิจลำบาก
อันที่สองครับการที่เราไม่ไปเนี่ย
นอกจากทางผู้ประกอบการไม่ไปแล้วเนี่ยถ้าหากว่ายังไม่ให้พนักงานต่างๆ ไม่ไปเนี่ย อืม
องค์กรจะพัฒนาได้เนี่ยต้องมาจากคนขององค์กรไม่ใช่ไม่ใช่จากนโยบายอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นการที่คนเหล่านี้ได้เดินทางมาเห็นเนี่ยเขาจะมีส่วนผลักดันผลักออกไปให้ได้ ครับ
ตรงนี้เองจะทำให้อุตสาหกรรมหรือว่าองค์กรของเราก้าวหน้าไปได้
และในภาพรวมทั้งหมดผมคิดว่า ถ้าหากว่าต้องการได้เปรียบทางการแข่งขัน
ถ้าหากว่าต้องการเห็นอนาคต และถ้าหากต้องการเตรียมความพร้อมไม่ไปไม่ได้ครับ
ดังนั้นต้องไปนะครับคุณผู้ชมพูดง่ายๆแบบนี้เลยว่างานนี้เริ่มต้นพรุ่งนี้แล้ว
นี่คือโอกาสที่เจ้าของไปก็ดี พนักงานไปก็ยิ่งดีเลย ใช่ครับ
เพราะว่าจะได้รู้แล้วก็นำมาพัฒนาต่อยอดทำให้ธุรกิจของเรานั้นไม่พลาดโอกาสต่างที่เกิดขึ้นในยุคนี้สมัยนี้
ขอบคุณคุณดวงเด็ดด้วยความดีเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ